นี้แข็งแกร่งแค่ไหนก็อ่อนไหวกับเสียงแตร

แล้วปรากฏว่ามีจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ารถเก๋ง

บีบแต่เตือนแล้วหลังจากนั้นมันเกิด

เตอร์ไซคันนี้เนี่ยตามประกบแล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ แจ้งเหตุอะไรคะ?
สวัสดีครับผมเจอคนขี่มอไซค์แล้วเมาสองคนน่ะ

ยิ่งคิดมันก็ยิ่งเหงา ยิ่งเหงายิ่งคิดถึงเธอ
นี่คือรถคันเมื่อกี้เหรอ ใช่ใช่คันเดียวกันพี่
คันเดียวกันกับไอ้ที่ออกตัวแล้วก็หงายหลัง
เสียฟอร์มนะเสียฟอร์ม โอ้เจ็บ โอ้ย ถ้า ใช่ จังหวะ นี้
ถ้าดอมถ้าเป็นจังหวะถามว่าเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม เออ ไม่เจ็บ
หรือยังไงเหตุการณ์นี้ตัดเป็นช็อตให้คุณผู้ชมได้ดูเลยค่ะ
คือด้อมว่าเต็มหมะคนซ้อนอ่ะคนคุณผู้ชมถาม
เต็มคาราเบลคืออะไรคืออาจจะมีอะไรบางอย่าง
ดื่มอะไรมาหรือเปล่า ดอมมีคำว่าอะไรนะมีสารเคมีอยู่ในร่างกาย
เออเนี่ยแล้วคือเขาเมามาหรือเปล่าไม่รู้อะ ตกรถมาแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นแป๊บนึงค่ะ มอเตอร์ไซคันนี้ก็ขี่มาแล้วก็ปาหิน
ไอ้ที่มืดที่เห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นตีสามคุณผู้ชม
เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานี่ตรงแยกมินพัฒนาเนี่ยนะคะเจ้าของคลิปอะ
เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่า พอเจ้าของคลิปที่เป็นเอ่อ
เลยพอไปติดตรงแยกวัยรุ่นทั้งสองคนก็ลงมาด่าแล้วเหมือนกับท้านี่
จังหวะที่ลงมาด่าแล้วก็ท้าให้ไปต่อยกัน
คือตัวพี่เขาไม่อยากมีเรื่อง
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งดีกว่าแจ้งตำรวจ
แล้วระหว่างนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วเหมือนกับว่าเออฉันเนี่ย

มาขอโทษแล้วก็ ไล่วัยรุ่นสองคน อ๋อ

วัยรุ่นทั้งสองคนก็เลยขี่รถไป
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ช่วงนั้นหน่อยค่ะ น้องขับช้า น้องจะดูกล้องไหมจะดูกล้องไหม น้องเปล่า ไม่ลงเขาไม่
ใส่ป้ายทะเบียนด้วย ผมมีกล้องหน้ารถด้วยพี่ เป็นแยกมีนบุรีเหรอครับหรือยังไง ไม่ใช่ครับ ตรง
ธารากรพี่ แยกเข้ากับพารา เป็นใกล้ๆกับเซ็นทรัลใช่ไหมครับหรือไง นี่ครับขอครับ จะเอาปะล่ะจะเอาปะ ล่ะโอ้ โ ห นี่นี่พอเ ออ เอ อ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยทีแรกอะนะนึกว่าจบแล้วนะเพราะ ว่ารุ่นพี่มาเคลียร์ให้แล้วถูกไหมแต่หลังจากนั้นคนที่ขับเก๋งก็ขับรถไปตามปกติปรากฏว่าวัยรุ่นคันนี้ไปดักอยู่ข้าง เออ
แล้วจังหวะนี้คุณผู้ชม คือจังหวะที่ดักๆอยู่แล้วก็มาเลยค่ะ คือกล้องน่ะไม่เห็นหรอก เพราะว่าเสียง
มาปลาหินไปแล้วค่ะใส่รถเนี่ยโอ้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็วัยรุ่นสองคนนี้นะ
ก็ยังขับมาประกบแล้วก็ปลาหินซ้ำ
ถามว่าพี่พี่โดนไปทั้งหมดกี่รอบ
โดนไปทั้งหมดสามรอบค่ะ

เอาคลิปนี้ให้กับตำรวจได้ดูนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่ายังไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นภัยกับคนที่ใช้รถใช้ถนน

แล้วมอเตอร์ไซคันนี้เขาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
รถของรุ่นพี่ที่มาเคลียร์น่ะ

แหมอยากให้เพลย์ไอ้จังหวะที่ยกล้อไป